หรืออยู่ในร้านทำผมนี้ตอนนี้ที่มีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามา
เข้ามาไม่พูดไม่จาเดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวยิ้มนะครับ
แล้วก็แม่มารู้ภายหลังว่าเคยบีบคอแมวมาแล้วด้วย

รัก

น่า กลัวมาก
เฮ้ยอ้วนจับดิ ไปไหนไปไหน ไปไหนเฮ้ย
จากไหนเนี่ย มาหาใครครับ
ตอนเพลงที่สนุกเขายิ้มหัวเราะ

แล้วไม่ได้มาทำผมแน่ครับ
เจ้าของร้านทั้งกลัวทั้งงง

เจ้าของร้านโทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งเลยลุ้น
ว่าอะไรครับลุ้นว่าตำรวจจะมาทันไหม
ในที่สุดตำรวจมาไม่ทันผู้ชายคนนี้ออกไปก่อน
ทีมข่าวไปคุยกับนางสาวจุธามาศโหมดเทศเป็นเจ้าของร้านทำผม
บอกโอ้โหผู้ชายคนนี้เข้ามาแล้วเสื้อไม่สวมถามอะไรไม่ตอบ
บางทีก็เครียดบางทีก็ร้องไห้บางทีก็ยิ้มตามเพลง
และบางทีก็ ก็จับอวัยวะเพศครับ
ก็โทรแจ้งตำรวจไม่รู้จะมาแบบไหนกันแน่
คือหลังจากคนนี้ออกจากร้านไปก็ไปเข้าร้านอื่นอีกนะ
เดินไปตามถนนนั่นคุณผู้ชมแล้วเคยเข้าบ้านชาวบ้าน
แล้วไปบีบคอแมวเขามาแล้วด้วยเธอกลัวสิครับ
ถ้าวันไหนพกอาวุธเข้ามาจะทำยังไงแล้วไปแจ้งตำรวจเคยไปแจ้งตำรวจ
เคยไปแจ้งแล้วตำรวจบอกว่าเออคุณครับร้านทำผมมาเป็นที่สาธารณะครับ
เดี๋ยวเราแค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้ให้ก่อนก็แล้วกัน
ตำรวจพูดว่า บอกว่ามองว่าเป็นที่สาธารณะ
เขาเดินเข้ามาแบบเป็นใครก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ได้ก่อเหตุอะไรก็ก็เข้าใจ
แต่ว่าทีนี้แค่รู้สึกว่ามันไม่ปลอดภัย
เพราะว่าเขาก็เข้าบ้านหลังอื่นด้วยที่มีคนแก่ด้วยมีแบบมีสัตว์เลี้ยงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แค่รู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามีกระบอกเสียงหรือว่ามีใครที่พอจะเห็นข่าว
หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็น่าจะดีขึ้น อาจจะแบบตามคนที่เกี่ยวข้องหรือว่าญาติอะค่ะ มา
มา ดูแลเขาต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โหถ้าอย่างนี้ตำรวจต้องมาตรวจตราบ่อยแล้วล่ะครับ
คือไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาอีกเมื่อไหร่
แล้วก็แม่เป็นญาติใครหรือเปล่ามาช่วยดูแลหน่อยนะครับ
ไม่งั้นคนอื่นเขากลัวเขาเดือดร้อนครับ